สำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำเขาจัดพิธีไหว้ครูครอบครูใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ชาวบ้านก็ไปร่วมงานมีลูกศิษย์ลูกหาจำนวนมากเลย

บางส่วนของขึ้นด้วยคุณผู้ชมเอาไปดูกันเลยนี่
เนี่ยค่ะเขาบอกว่าบรรดาลูกศิษย์ของสำนักศักยันต์อาจารย์เหล็กดำอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ของขึ้นค่ะ
แสดงกิริยาท่าทางแตกต่างกันออกไปนะคะ
บางคนก็ร้องตะโกนบางคนก็ส่งเสียงคำราม
ซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยก็พบเห็นกันประจำแล้วค่ะ
สำหรับงานพิธีไหว้ครูครอบครูใหญ่ประจำปี

แล้วก็เรียกเสียงฮือฮาให้แก่ผู้พบเห็นได้เสมอ
โดยเฉพาะกับชาวต่างชาติที่เขาตั้งใจมาดูกันมาร่วมพิธีกันโดยเฉพาะเลย
อาการของขึ้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามักจะเกิด
ในระหว่างพิธีครอบเสียนครูให้แก่ลูกศิษย์ทีละคน
ตามด้วยพิธีอาบน้ำพระพุทธมนต์แล้วก็กินข้าวเหนียวดำนะคะ
ก็จะมีอาจารย์เหล็กดำมนตราพญาราหูพกาพรมหมื่นยันประกาศิษย์

งานจะจัดขึ้นทุกปีในวันที่หนึ่งพฤษภาคม
ตรงกับวันหยุดวันแรงงานแห่งชาตินะคะ
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์
รวมถึงเป็นการเสริมบารมีเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตด้วย
อกจากนี้ยังมีบรรดาเกจิเข้าร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล
จ่ายให้แก่ผู้ร่วมงานกว่า หนึ่งพัน คน
ที่เขาเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ

ต่างประเทศนี่เห็นไหมมีฝรั่งด้วยนะคะ
ก็มีจีนฮ่องกงไต้หวันฝรั่งอะไรก็มากันเพียบเลย